ตำรวจอินโดนีเซียเปิดเผยนะครับว่าผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมจากการวางแผนเตรียมก่อเหตุโจมตีสิงคโปร์
แล้วก็เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวในอินโดนีเซียมานานถึง สอง ปี
หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายของอินโดนีเซีย

ล่าสุดวันนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติของอินโดนีเซีย
เปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกลุ่ม

และมีความเคลื่อนไหวในอินโดนีเซียมาเป็นเวลา สอง ปี
และได้รับคำสั่งจากนายบารันนาอิม
พลเมืองอินโดนีเซียที่เดินทางไปร่วมรบ
ซึ่งตำรวจเปิดเผยว่าหน่วยงานด้านอาชญากรรมไซเบอร์

สืบสวนข้อมูลการสนทนาออนไลน์ของผู้ต้องสงสัยต่อไป
โดยตำรวจทราบว่ามีข้อมูลสำคัญในการสนทนากับนายบารัน

แต่ตำรวจเปิดเผยนะครับว่าในขณะที่เข้าจับกลุ่มทั้ง หก คน
เจ้าหน้าที่ได้ยึดทั้งอาวุธปืนวัตถุประกอบระเบิด
และลูกธนูจากบ้านของผู้ต้องสงสัย
แต่เชื่อว่าแผนยิงจรวดโจมตีมารีนาเบย์
ยังเป็นเพียงแค่แผนการที่ไม่มีการกำหนดวันเวลาก่อเหตุแน่นอน

ปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยออกมาแล้วหนึ่งคน
หลังพบว่าไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย